คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Extra Time Podcast นะครับ
ใน อี พี ที่ สี่สิบหก นะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
ตาครับ สวัสดีครับบอยครับ อ่า โรงงานนรกของพี่บอย
กลับเข้าสู่ลูปปกติแล้ว นะครับ ก็ อะ อี พี ที่ สี่สิบหก
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพร่ำใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าดูจาก สคริปต์แล้วนี่ก็ครับ
หนักหนาสาหัสอยู่ คิดว่าไม่ เออไม่ไม่น่าจะสั้น อี พี นี้นะ เออนิดนึงนิดนึง
ก็เข้ามาเข้าเรื่องเลยแล้วกันสำหรับสำหรับ อี พี ที่สี่สิบหก
ก็คือ นักเตะที่ทุกคนต้องรู้จักนะฮะหลังหลุดสำหรับ
สำหรับผมนะสำหรับสำหรับพี่นะบอยคือหลุดจากเป เล่มาก็ผู้ชายคนนี้แหละ อืม
นั่นแหละครับก็เป็นเป็นค่าเป็น
ฟุตบอลไอคอนหนึ่งคนเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า เออ ใช่ใช่
ซึ่งสาเหตุที่เลือกมาใน อี พี ที่สี่สิบหกนี้เพราะอะไรพี่บอย
จริงมันมีสองเหตุผลด้วยกันก็คือว่าเอ่อ
ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับมันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ โรนัลโดย้ายมาอยู่กับอินเตอร์มิลาน
แล้วก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าครับในช่วงที่หลังจากที่เทปเราออกเนี่ย
ก็จะครบสี่สิบหกปีโรนันโดพอดีเลย

ที่เราเริ่มรู้จักเขาเนี่ยยังยี่สิบปลายเนอะอยู่เลย

เข้าไปแล้วพี่พี่โดอ้วนของเรา
ตอนนี้เขาเป็นเจ้าของทีมสโมสรไปแล้ว

นะน่าจะนะ เมื่อก่อนนั้นเมื่อก่อนเคยโลดแล่นอยู่บน เวทีเอ่อสนามใหญ่อยู่นะ อยู่ในลาลิก้าอยู่นะ
ก็ยังอยู่ฮะยังอยู่ลาลิก้าครับขออภัยครับยังอยู่ลาลิก้า ตอนนี้

อ๋อจริง เออพูดถึงโรนันโดเนี่ยมันมีเรื่องให้เล่าค่อนข้างเยอะนะ

อืม เดี๋ยววันนี้น่าจะหยิบมา มาหลายเรื่องพอดี
เดี๋ยวถ้าพี่ตะแบบอยาก อยากเสนอประเด็นอะไรเกี่ยวกับโรนัลโดผมว่าน่าจะมีพี่ตาน่าจะมี
อ่าน่าจะมีเพราะดูเป็นเป็นเป็นยุคที่ ใช้คำว่ายุคพีคของการดูบอลของของ คนอายุประมาณพี่แหละ
เขาอยู่ในช่วงที่ ที่กำลังแบบเก่งที่สุดแล้วเขาก็จะเป็นแบบเหมือนอ่าถ้าเกิดเป็นเด็กยุคยุคนี้ก็อาจจะเป็นเมสซี่โรนัลโด นะเมสซี่โรนัลโด โรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโด ใช่
แต่ยุคยุคพี่เนี่ยก็เป็นเขานี่แหละที่ที่เป็นค่อนข้างจะเป็นไอคอนที่ค่อนข้างจะ โดดเด่นในช่วงนั้น
แค่เขาไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกแค่นั้นแหละ ใช่ก็แค่เอาง่ายๆว่าใครที่เกิดในยุคปลายแปดสิบน่ะ
แล้วโ ตมันก็จะโตทันประมาณยุคกลางเก้าสิบนะมันจะเป็นยุคที่โรนัลโดเก่งพอดี อืม
มันก็จะทัน เห็น เกือบทั้งโมเมนต์ในชีวิตการค้าแข้งของโรนัลโด ใช่ใช่ ใช่
เอาเป็นว่าถ้าแซวกันถ้าแซวกันเรื่องทรงผมก็คือเห็นตั้งแต่ ไว้ผมเตะบอลน่ะ นะครับ
จนโกนหัวจนเปลี่ยนเป็นทรงผมไอ้เตารีดไอ้เตารีดอันนั้น
จนเห็นพัฒนาการแบบว่าเริ่มหลังจากหยุดเตะเริ่ม อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นอะไรเงี้ย เห็นเห็น กัน ขนาดนั้น ใช่ ใช่ก็จริงๆ
แต่จริงบอกว่าเขาอ้วนก็อาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
เพราะว่าจริงคือเขามีอาการผิดปกติทางร่างกายพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับ

ค่อนข้างกำยำอยู่แล้วอะแล้วพอเขาแบบ เริ่มอ้วนขึ้นมันก็ชัดเจนแหละ อืม

แต่คือคือถ้าเหมือนที่เราเล่าไปตอนต้นนะครับ
คือว่าถ้าเราเป็นคนที่นั่นแหละครับเกิดในช่วง แปดสิบ แล้วโตทัน เก้าสิบ เนี่ย
เราจะ รู้จักเขาในชื่อโรนัลโดเนาะแบบ เรา เราไม่ต้องมีชื่อมากำกับว่าโรนัลโดอาร์ไนหรือจะเป็นที่พี่ตาบอกคือโรนัลโดอ้วนอะไรเงี้ยคือคือ อืมอ่าใช่ ใช่
คนจะรู้อยู่แล้วว่าโรนโดมีโรนัลโดเดียว แล้วแม้ว่าจริงๆมันจะมีโรนัลโดคนที่สองก็คือโรนัลดินโญ่ใช่ไหมแต่จริงๆก็คือเขาก็ชื่อโรนัลโดเหมือนกัน
แต่ว่าเขาก็ต้องเบี่ยงไปใช้ชื่อโรนินโยเพราะว่าจะได้ชื่อได้ไม่ทับซ้อนกันนะครับ
แล้วก็ตอนหลังก็คือมีคริสเตียโนโรนันโดเข้ามา
ทำให้ตอนนี้ชื่อโรนโดมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ
ต้องมีการกำกับนิดนึงว่าเป็นโรนัลโดอะไรนะนะครับ
เพราะว่ามันเป็นชื่อแท็กไลน์ที่โรนันโด ใช้แล้วก็ทางกี้ก็ใช้ นะครับ อ่าโอเค
ก็คล้ายกับอารมณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดครับ
เขาถูกบังคับให้ใส่เบอร์เจ็ด
ประมาณนั้นประมาณนั้นอันนี้คือเรื่องของโรนโดในช่วงต้นนะครับ
คงต้องบอกว่าโรนันโดคือผู้เล่นระดับสุดยอด
ว่าเขาคือผู้เล่นที่สุดยอดจริงแล้วก็
เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการฟุตบอลนะครับ
ก็คือนักเตะปรากฏการณ์นะครับเพราะเขาเป็นปรากฏการณ์ของวงการฟุตบอลจริง
ถามว่าทำไมโรนันโดถึงเป็นปรากฏการณ์เพราะว่า
คือฤดูการแรกนะครับเพียงฤดูการเดียวเนี่ยคือยิงไปสามสิบสี่ประตูจากสามสิบสี่นัด
อืม สิบเจ็ดเองนะสิบเจ็ดเองแล้วก็แบบ ขึ้นทีมชาติ ไม่ใช่ทีมชาติ
ซึ่งเขาก็ติดทีมชาตินะจริงเขาก็ติดเขาติดมาเรื่อยจน แต่ก็ยัง ยังไม่ถูกใช้งานนะครับ
อย่างในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ย โรนัลโดก็ติดทีมชาติชุดนั้นนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ถูกส่งลงสนาม
คือถ้าเทียบให้ง่ายสุดก็คงแบบมาหาประสบการณ์กับรุ่นพี่ในทีมชาติบราซิลชุดใหญ่
มาอยู่ใน แคมป์ทีม ชาติก่อนให้ให้คุ้นเคยให้คุ้นเคยอืม ใช่ครับ ใช่
เพราะสิบเจ็ดเองยังยังเร็วเกินไปครับยังไม่จำเป็นต้องรีบส่งลงสนามก็ได้
แต่คือเพื่อ เพื่อมาให้คุ้นชินกับ ฟุตบอลระดับสูงเนาะถ้าถ้าพูดกัน ให้เข้าใจ กันง่าย อ่า
ยังเรียกได้ว่าเป็นเป็นดาวรุ่งด้วยซ้ำยังไม่มันจะดาวรุ่งหรือยัง
มากครับ ดาวรุ่งครับสิบเจ็ดปีเนี่ยแล้วยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแบบมันก็มันก็เป็นปรากฏการณ์จริงเพราะว่าแบบเด็กอายุสิบเจ็ดแล้วเล่นได้ระดับเนี่ยมันมันสุดยอดมากๆนะครับ
แล้วก็ความสุดยอดของโรนาโดเนี่ยมันก็เยี่ยมยอดไปจนถึงเขาเรียกว่าอยู่ในสายตาของทีมในยุโรป
ก็มีทีมยักษ์ใหญ่หลายทีมติดต่อไปครับแต่ว่ามันมีปัจจัยสำคัญก็คือว่า
อ่ารุ่นพี่รุ่นพี่
กับนักเตะระดับโรนันโดนะครับ ก่อนที่เส้นทางของ โรนัลโดกับโรมาริโอจะเหมือนกัน
ม ใช่ใช่ ซึ่ง มันก็มันก็เหมือนกันเลยมันก็เหมือนกันเลย นะครับ ไม่ ธรรมดา
แต่ว่าก่อนก่อนหน้าที่จะไปบาเซโรน่าเนี่ย โรนันโดก็สร้างความประทับใจให้กับผู้เล่น ระดับตำนานของวงการฟุตบอลมาแล้วหลายต่อหลายคนนะครับ
เขาก็ บอกว่า อ๋อยังอยู่ยังอยู่เส้น
ยังอยู่ครับก็คือเหมือนเลิกเล่น แล้วก็ไปทำงานที่อื่นแล้วก็กลับมาทำงานที่เลเวอร์คูเซ่นจนถึงปัจจุบัน นะครับ
เขาบอกว่าในชีวิตผมเนี่ยผมไม่เคยเห็นเด็กอายุสิบแปดปีเล่นได้แบบนี้มาก่อนในชีวิต

ใช่ใช่นะครับ

ผมเคยเห็นแต่เขาในทีวีนะครับ
ส่วนของจริงน่ะเหรอมันไม่มีอะไรนอกจากคำว่าว้าว

แต่ว่าถ้ามองในตอนนั้นอาจจะไม่มีอะไร

มันจะเจอจุดสำคัญจุดหนึ่งในชีวิตก็คือว่า
โรนันโดเคยได้รับอาการบาดเจ็บที่กระดูกสบ้านะครับตรงหัวเข่า นะครับ
หรือคิดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสามวัน
เพียงแต่ว่าด้วยความที่โรนัลโดตอนนั้นอายุแค่สิบเจ็ดสิบแปดปีครับ
ทำให้การฟื้นฟูร่างกายมันยังคงทำได้อย่างเยี่ยมยอด
เพียงแต่ว่าเหมือนที่ผมบอกไปก็คือถ้าเรากลับไปดูที่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วมองย้อนกลับไปถึงตอนนั้นน่ะ

ทำให้เขาไม่สามารถที่จะค้าแข้งได้ยาวนาน
อันนี้จริงมันก็คือเป็นจุดที่เริ่มเจ็บมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละ นะครับ
คือถามว่าน่าเสียดายไหมก็แน่นอนว่าน่าเสียดายครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เรื่องของธรรมชาติมันคาดเดาได้ยากครับ
ว่านักเตะที่ฝีเท้าดีมากแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บ
มันก็มีหลายคนเหมือนกันในวงการฟุตบอลนะครับ
แล้วก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ
ครั้งหนึ่งในวงการฟุตบอลนะครับ
ซึ่งผู้ชนะของการชิงชัยในตัวโรนันโดก็คือบาเซโลน่า
เพราะว่า บาเซน่าใช้ความเป็นเจ้าบุญทุ่ม
ก็คือการ ยอมเทเงิน สมชื่อ
ใช่เขาเขาสมชื่อมากเขายอมเทเงินหมดหน้าตักเท่าที่มีเนี่ย
ก็คือซื้อโรดาโดมาในราคาสิบห้าล้านยูโรในปีหนึ่งเก้าเก้าหกถึงเก้าเจ็ด
คือถ้าเรามองว่าสิบห้าล้านยูโรตอนนี้มันน้อยมากใช่ไหมครับ
ในสมัยนั้นคือสถิติโลกนะครับสิบห้าล้านยูโรเนี่ย
ซึ่งไม่ น้อยนะครับสิบห้ายูโรน้อย
แล้วก็ผลงานของโรนโดก็ได้ผลงานดีครับตอบแทนได้อย่างดี
เยี่ยมก็คือลงสนามไปสามสิบเจ็ดเกมนะครับยิงไปสามสิบสี่ลูกในลีกนะครับ
ซึ่งจะมอบให้กับดาวสันโวสูงสุดของลาลิก้าในแต่ละฤดูกาล
แล้วก็ สามสิบสี่ ประตูนี้ก็มากพอที่จะคว้ารางวัลรองเท้าทองคำด้วย
กลายเป็นดาวยิงที่ยิงประตูมากที่สุดในยุโรป
แล้วก็มีการ ให้สัมภาษณ์โดยบุคคลที่เราเคยพูดถึงมาแล้ว
นี่จะเป็นน้องน้องน้องน้องอาเชลติแล้วนะ ใช่ใช่ คือคืออย่างพูดบ่อยพูดบ่อย
อย่างมูลินโยตอนนั้นก็คือว่าหลายคนอาจจะอาจจะลืม
ไปแล้วหรือยังไงผมเดี๋ยวผมรีแคปให้ก็คือว่า

นี่คือผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่ตัวเขาเคยเห็นมาในชีวิตนี้
แล้วก็เพิ่มเติมด้วยว่านี่คือนักเตะที่ดีที่สุด

เรื่องนี้มันมีเหตุปัจจัยสำคัญอยู่

ผมเรียกเป็นสองความจริงนะครับคือว่า
เขาบอกว่าหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสีเสื้อของ
ได้มีการพูดคุยในช่วงก่อนที่จะหมดฤดูการว่า
อยากจะมีการปรับปรุงสัญญาฉบับเดิมนิดหน่อย
ซึ่งก็เอ่อไม่คือผมเดานะ

นะครับอ่าน่าจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อย

แล้วก็อยากที่จะได้ค่าเหนื่อยที่เพิ่มมากขึ้น
เพียงแต่ว่าในสัปดาห์ต่อมาครับ
เขาก็บอกความจริงอีกด้านหนึ่งว่า
เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่ไร้เหตุผล
ซึ่งคำว่าไร้เหตุผลเนี่ยมันก็อาจจะมีความหมายในยะตรงที่ว่า

แล้วการที่จะมา ต่อสัญญาใหม่ อืม
ตั้งแต่ปีที่หนึ่งที่เพิ่งจบไปเนี่ย
มันดูเป็นสิ่งที่น่าจะ ไร้เหตุผลเกินไป อ่ามันโหด ไปหน่อย
ใช่ครับ ใช่ มันดูมันดูมันดูเลยมันดูเลยเรื่องเนี้ยมันกลายเป็นแบบราโชมอนว่าความจริงของฝั่งไหนอะ อ่าอ่า
เป็นความจริงที่ถูกต้องหรือจริงแท้อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ

ใช่พอ ทั้งบาเซอร์น่าแล้วก็โรนันโดเขาไม่สามารถที่จะ ตกลงเรื่องของสัญญากันได้ครับ
มันก็มีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางระหว่างโรนันโดกับบาเซโลน่าทันทีนะครับ อืม
ทีมทีมนั้นก็คืออินเตอร์มิลานนั่นเองครับผม
การเข้ามาแทรกระหว่างกลางของอินเตอร์มิลานกับบาเซอร์น่าแล้วก็โรนันโดเนี่ย
ทางอินเตอร์มิลานใช้เงินฟาดหัวเหมือนกันครับก็คือว่ายอมจ่ายค่าฉีกสัญญาค่าฉีกสัญญานะครับเป็น
จำนวนเงิน ยี่สิบหกจุดห้า ล้านยูโร
ในยุคในยุคนั้นถือว่าแพงมากนะ
แพงมากครับคือเมื่อกี้เราบอกว่าโรนโดค่าตัวสิบห้าล้านใช่ไหมครับอืม
อันนี้ขึ้นมาเกือบเท่าหนึ่งอะครับ
ใช่ นะครับก็ไม่ธรรมดาก็อินเตอร์ก็ยอมจ่ายครับเพราะว่าผลงานของโรนัลโดในปีแรกกับบาเซน่ามันก็สุดยอด
แล้วก็ปีก่อนหน้านี้กับ พี เอส ซี มันก็ดี
มันก็มีเรื่องตลกนิดนึงตรงที่ว่าในช่วงหนึ่งของการย้ายทีมนะครับทางบาเซอร์น่าพยายามร้องเรียน
ว่าการเข้ามาของอินเตอร์มิลานเนี่ยเป็นการซื้อตัวที่ผิดกฎ นะครับแต่ก็ไม่เป็นผล
สุดท้ายก็มันทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าอินเตอร์มิลานเป็นคนจ่ายค่าฉีกสัญญาตรงนั้น
ทำให้บทสรุปการที่เป็นคดีความระหว่างบาเซโลน่าอินเตอร์แล้วก็โรนโดก็จบลงที่โรนโดย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมเนรัสซูรี่
ด้วยค่าตัวสถิติโลกอยู่ดีนะครับไม่มีผลอะไร
ผมค่อนข้างจำเหตุการณ์การย้ายมาของโรนโดที่อินเตอร์มิลานได้ค่อนข้างชัด
เพราะว่าตอนนั้นก็เป็นปีที่แบบเริ่มดูฟุตบอลจริงจังด้วยครับ
แล้วก็ แล้วก็ก็ชื่น ชอบ แล้วบอย บอยก็ ดูอินเตอร์อยู่แล้วด้วย
ใช่ผมชื่นผมคือจริงผมก็ผมก็เริ่มดูอินเตอร์น่าจะเป็นทีมแรกเลยด้วยซ้ำ
แล้วก็เราก็ชื่นชอบอินเตอร์มิลานอย่างรวดเร็วเหมือนกันในเวลานั้นนะครับ
ก็ชื่นชอบจนถึงปัจจุบันเหมือนกัน
ตอนนั้นผมจำได้ว่าการย้ายมาของโรนโดมันคือปรากฏการณ์เดียวกับที่อลันเชียเลอร์ย้ายไปนิวคาสเซิลนะครับ
อารันเชเลอร์ย้ายจากแบล็กเบิร์นไปนิวคาสเซิลคือมัน
ใช่ใช่ ใช่ คือ เผื่อ เผื่อเผื่อ ใครเกิดไม่ทัน
คือมันก็เป็นปรากฏการณ์เดียวกันเพราะว่า มันคือการ ย้ายค่าตัวแพงเหมือนกันด้วยแล้วก็
เป็นการย้ายแบบที่ทุกฝ่ายต่างตั้งความหวังเอาไว้ นะครับ
เป็นยุคที่พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย คือเขาต้องการที่จะมองหาจุดเปลี่ยน
ของของพวกเขาอยู่แล้วเขาก็เชื่อว่าโรนโดเป็นคนนั้นนะครับ
เช่นเดียวกันนิวคัสเซิลก็ต้องการที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกใช่ไหมครับ
แล้วก็เชื่อว่านักเตะที่แบบฝีเท้าดีอย่างเชลเลอร์เนี่ย
ทั้งสองเรื่องเนี่ยก็ดันจบเหมือนกันก็คือไม่ประสบความสำเร็จทั้งคู่
อันนี้บอกไว้ล่วงหน้าเลย
สปอยไปแล้ว สปอยตอนจบไปแล้ว สปอยไว้แล้ว
คือต้องบอกว่าปีก่อนหน้าที่โรนันโดจะย้ายมาร่วมทีมอินเตอร์มิลานครับ
การซื้อตัวปีของแฟนบอลอินเตอร์มิลานเนี่ย มีแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน ใบเท่านั้นเอง
แต่ว่าพออินเตอร์มิลานประกาศได้ตัวโรนาโดปุ๊บ
การซื้อตัวปีเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณห้าเท่า
ก็คือตัวปีของทีมตอนนั้นขายได้ประมาณห้าหมื่นหนึ่งพันใบ
เยอะมากนะครับเยอะมาก เยอะเยอะมากเยอะมาก
ที่อยู่บนหน้าอกอินเตอร์มิลานมันนานมากจนปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่บนหน้าอกหลักแล้ว
เขาก็เอาโรนันโดไปเป็นพรีเซนเตอร์ของพวกเขาเองด้วย
ถ้าใครไม่เคยเห็นก็ไปลองเสิร์ชในยูทูปนะครับ
ตรงฝ่าเท้าครับมันจะเป็นล้อยางเหมือนล้อยางรถยนต์นะครับ
ถ้าถ้าถ้าแบบนึกภาพไม่ออกก็ลองเสิร์ช โฆษณาอันนี้ดูครับ
ก็น่าจะเห็นมันเป็นโฆษณาค่อนข้างเก่าแล้ว
แต่ก็ยังมีให้ดูอยู่ในในยูทูปตอนที่ทำผมทำสคริปต์อันเนี้ยผมก็
ดูอีกรอบเหมือนกันนะครับ เอ่อโรนัลโดเนี่ยครับเขาเซ็นสัญญากับอินเตอร์ ยาวนานเหมือนกันนะครับห้าปี นะครับโดยสวมเสื้อหมายเลขสิบ เออเชื่อไหมว่าโรนัลโดเคยสวมเสื้อหมายเลขสิบนะครับ ไม่ใช่ อาร์ ไนน์ นะ ยังไม่ใช่ อาร์ ไนน์ เอ่อผมเล่าให้ต่ออีกนิดนึงก็ได้ก็คือว่า อืม

จะสามารถโปรโมท

แล้วสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปก็คือว่า

เบอร์เก้ามีเจ้าของแล้ว

แล้วพอปีต่อมาที่ผมเล่าก็คือว่า

เขาก็คิดอยู่ว่าจะไปใส่เบอร์อะไร

ใช่เพราะว่าหนึ่งมันบวกแปดเท่ากับเก้า

ถ้าใครแบบวงการฟุตบอล

มันก็ไปถูกใช้ในการ์ตูนกัปตันซึบาสะด้วยนะครับ

ตัวสำคัญในเรื่องของกัปตันซึบาสะนี่แหละ

ของทีมญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ต้องเป็นเฮียวงะ

เป็นนักเตะบาร์เซโลนาไปซะแล้ว

เออไม่ได้อ่านไง พี่ไม่ได้อ่านไม่รู้

ภาคที่สุบสะไปเจอกับ

แล้วก็ไม่ได้อ่านต่อแล้วปัจจุบันก็ไม่รู้
เป็นยังไงบ้าง แต่ทีนี้ก็มีเกร็ดอีกนิดนึงก็คือว่า ถามว่าซาโมลาโน่เขารู้สึกแย่กับการถูกริบเบอร์ไหม
จริงเขาก็ไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไรอยู่แล้วเขาก็เฉยเขาบอกว่าเออ
ใส่เบอร์อื่นได้ไม่ติดไม่ติดใจอะไรใครจะใส่ก็ใส่ไปก็คือแล้วเขาก็มองว่าโรนโดมันก็เป็นนักเตะที่เก่ง
แล้วก็จะเป็นเวฟต่อไปของทีมนั่นแหละ
มันทำให้เด็กยุคใหม่ที่ดูฟุตบอลแล้วเขาก็จะรู้จักว่าเฮ้ยมันเคยมีเสื้อสิบแปดที่มันเป็นหนึ่งบวกแปดด้วยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ กลาย เป็น กลายเป็นตำนานในเวลาต่อมา อืมอืมอืม
ก็เป็นเรื่องที่สนุกดีนะครับ
แล้วก็ขอย้อนกลับไป
ตอนที่เปิดตัวโรนันโดนะครับก็
มีแฟนบอลมาต้อนรับโรนัลโดมากถึง สี่พัน คนถึงสนามซ้อม อืม มากนะครับ มาก ใช่สนามซ้อมนะแค่สนาม ซ้อม ใช่ครับ โอ้โห สนามซ้อมนะ สนามซ้อมนะครับเยอะอืมสี่พันคนใน สนามซ้อมเนี่ยไม่ธรรมดา ใช่ทุกคนก็เหมือนที่ผมบอกไปครับโรนัลโดคือปรากฏการณ์แล้วก็ความหวังของอินเตอร์มิลานเพราะว่า เอออินเตอร์มิลานไม่
แชมป์มานานมาก แล้วเขาก็หวังว่าโรนัลโดจะเป็นคนที่ปลดล็อกอันนี้นะครับ แล้วก็สิ่ง
ที่แฟนบอลเขาตั้งความหวังกับโรนโดมันก็ดูจะน่าสนใจเพราะว่าโรนโดสามารถปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอิตาลีได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ตอนที่มาค้าแข้งในเซเรียอาเนี่ย
โรนโดก็มีทักษะเพิ่มเติมก็คือการยิงฟรีคลิกเฉียบคมมากขึ้น
นอกเหนือจากการยิงลูกโทษที่แม่นยำอยู่แล้วหรือการเลี้ยงบอลแล้วการยิงประตูที่โรนโดทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ
ในตอนนั้นเนี่ยมันมีตอนที่โรนโดย้ายมาอยู่อินเตอร์มิลานครับมันมีไฮไลท์สำคัญ สองเรื่อง
ก็คือว่าเหมือนที่ผมบอกไปก็คืออินเตอร์มิลานกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว
โดยที่เขามีผู้โดยที่เขาเป็นผู้ท้าชิงกับยูเวนตุส

หรือสื่อมวลชนเริ่มมองว่าเฮ้ย ปีอินเตอร์น่าจะมาขับเคี่ยวกับยูเวนตุสได้ดี
แล้วเมื่อเราพูดถึงยูเวนตุสแล้วเนี่ย
ยูเวนตุสก็จะมีไอคอนอยู่คนหนึ่งก็คือ

ประตูต่อศูนย์โดยที่ โรนันโดยิงได้หนึ่งลูก

อย่างน้อยก็ยังมีถึงถ้วยและเป็นถ้วยที่อันดับสองของยุโรป
แชมป์เท่านั้นนะครับทีมที่แบบไม่ได้แชมป์ก็ต้องไปเตะถ้วยนี้
ถ้าเทียบกับ ในปัจจุบันแล้วมันก็ไม่มีค่าเท่าไหร่มันสูงกว่าตอนนี้
ถ้าว่ากันตามตรง เออ นะครับ อ่า
แต่ว่าปีที่สองของโรนโดเนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณไม่ดีเกิดขึ้น
มันเริ่มกลับมาบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับ
เพราะในฤดูการที่สองของโรนโดเนี่ยเขาลงได้แค่สิบเก้าเกมเท่านั้นเอง
ก็แค่ครึ่งฤดูกาลถ้านับแล้วเป็นแค่ครึ่งฤดูกาล
เพียงแต่ว่าสิบเก้านัดแต่โรนโดก็ยังยิงได้ถึงสิบสี่ประตู
โอ้โหค่าเฉลี่ยยังสูงอยู่
ใช่แม้ว่าเขาจะได้ลงแค่เหมือนแค่แบบ จะครึ่งหนึ่งเองของของฤดูกาลเต็มอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งรุ่นการเต็มมันสามสิบสี่เกมแต่เขาได้แค่สิบเก้าแต่ว่าก็ยังยิงได้ถึงหลักสิบลูก
ซึ่งก็ไม่ธรรมดาอยู่ดีนะครับ

ปีเก้าเจ็ดแล้วก็มาเป็นรักษาการช่วงหนึ่งในช่วงปี
จำไม่ได้นะเนี่ยไม่คุ้นเลยไม่อยู่ในสมอง
ใช่ใช่เขาอยู่ถึงสองรอบนะครับ
ทำให้แบบ ผลงานทีมมันก็กระท่อนกระแท่น อ่า
แต่จุดที่น่าสนใจก็คือว่าพอทีมได้ที่แปดเนี่ย
ทุ่มเงินมหาศาลเยอะมากในเวลานั้นก็คือการซื้อ
โอ้โห ปีนั้นไม่ไหวแล้ว
ทุ่มมากแบบยอมทุ่มแบบทุ่มทุกอย่างเพื่อที่จะ
พาทีมกลับไปคว้าแชมป์ให้ได้นะครับ
ไม่มีอะไรคือมือใครยาวสาวได้สาวเอาอะครับ
อินเตอร์แล้วแบบ รวยไง เขาก็เลยแบบ อะ อ่าอ่าอ่าอ่า
มันก็ ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าทางอินเตอร์ก็มีความกังวล
กับเวียรี่อะ โอ้ยยังไงก็ปัง นะครับยังไง ก็ปังอืม
แต่ก็ก็นั่นแหละครับไอ้สิ่งที่คิดว่ามันจะปังอะ
มันก็ปังเหมือนกันแต่เป็นการปังปีนาศ
อินเตอร์ก็ก็เละอยู่ดีครับในในซีซั่นนั้นก็คือว่า
แล้วก็ความบันไลมันก็มาเริ่มในช่วงปลายปี
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพราะสุดท้ายแล้วอาการลูกสบ้าครับที่หัวเข่าอะ
หรือ หนึ่งร้อย สี่สิบวันเลยทีเดียว อืม โอ้ โห โอ้โหนานมากนานมาก
ก็หายไปยาวนานร้อยสี่สิบวันในเวลาต่อในเวลา
แม้ว่าตัวเขาจะบาดเจ็บก็จริงครับแต่เมื่อทุกอย่างมันกลับมาสมบูรณ์แล้ว
เขาจะเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งได้อย่างแน่นอน
แล้วก็ กองหลัง ทุกคน ทุกคนทั้งโลกที่เล่นกองหลังเนี่ยอืม
จะต้องสะพรึงกับความน่ากลัวของเขา
ครับ ก็ประกาศกร้าว เลยว่าขู่ทีขู่
ขู่ทีขู่ทั้ง โลกพ่อเอ้ย เออ
ใช่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับ
ตอนที่โรนันโดเขาเจ็บนะครับ
นะครับก็คือความตั้งใจของเขาก็คือต้องการหลบหน้าสื่อครับ
ก็คือแบบไม่อยากให้สื่อมา ยุ่งวุ่นวายกับ การพักฟื้นของเขานะครับ
แล้วก็คิดว่าการกลับไปพักฟื้นที่บ้านเกิดของเขาที่ที่บาซิลน่าจะดีกว่านะครับ
เหมือนใช้แบบ เหมือน feel like home อะครับก็ต้องการใช้ความสบายใจ มากกว่านะครับ
มันต้องอยู่ที่ยุโรปฟรีเพื่อจะได้แบบติดตามแคชชั่นต่าง

ได้ง่าย สมบูรณ์อย่างเงี้ยเออให้มันง่ายแต่แบบ
อะโบลติเลยยอมโอเคงั้นมึงไปเลย
ซื้อความสบายใจไปนะครับ

หายเจ็บมาประมาณวันสองวันเท่านั้นเองก็ถูกส่งไปเป็นตัวสำรองนะครับ

แต่ว่าเรื่องสุดช็อกก็เกิดขึ้น

ผลปรากฏว่าอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับกลับมาเลยครับ

อืม
กลายเป็นภาพแบบเหมือนโศกนาฏกรรมเลยครับ
แล้วก็ ล้มตึงลงไปเลยครับ
ล้มตึงเลยแล้วก็เสียงร้องดังลั่นดังลั่นทั้งสนามอะครับ

มีแต่ว่าอาจจะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดหรือเปล่า มีฮะ

คือไม่มีใครเข้าสกัดอะไรเลยแค่แบบสับขาหลอกครับ
แล้วก็แบบ เหมือนหัวเข่าอะเอ็นหัวเข่ามันแบบปลึ๊ดออกมา
ไม่ไหวแบบโอ้โหแบบ สะเทือนใจมากครับแล้วก็ อืม

เทรนเนอร์ของอินเตอร์คือเอ่อมาเชโลลิปปี้นี่แบบกุมหัวเลยแบบ

คริสเตียนปานุชชี่ที่เป็นแบ็คขวาของทีมก็แบบโอ้โหแบบ
งงอะงงกับภาพที่เห็นเห็นเกิดขึ้นอะ คือแม้แต่ ผู้เล่นตรงข้ามของ
ของอินเตอร์ก็คือลาซิโอใช่ไหมครับอย่างเดียโกซิเมโอเน่เนี่ย
ก็แบบเดินมาให้กำลังใจแบบเฮ้ยนายต้องกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบทุกคนให้กำลังใจโรนโดหมดเลยครับแล้วก็
กลายแบบเป็นภาพที่ช็อกมากมากในวันนั้น แล้วก็ตอนที่ทีมแพทย์ครับ
เขาขับรถกอล์ฟมาครับ โรนโดนี่คือแบบหน้ากลุ่ม
น้ำตาไหลแบบ แบบโอ้โห ช็อกอะแบบ ไม่รู้ว่ามันมันหาคำอื่นไม่ได้
มันช็อกมากกับภาพที่เห็นตอนนั้นนะครับ ใช่ใช่
ก็จริงก็โรนโดก็เขาคิดในใจเหมือนกันว่าตอนนั้นอาชีพฟุตบอล
นักฟุตบอลของเขามันจบแล้วอะ คือ เจ็บที่หัวเข่าเดิมอะ อ่ามันน่าจะ จบแล้วล่ะ
คือครั้งที่แล้วก็ใช้เวลา หนึ่งร้อยสี่สิบ วันอะแล้วครั้งนี้มันที่เดิมแล้วมันจะใช้เวลา
มากน้อยแค่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ อืม
สุดท้ายก็ทำให้เราได้ทราบว่าโรนันโดต้องใช้เวลาในการรักษาหัวเข่าตรงนี้ครับ
นานถึงห้าร้อยยี่สิบหกวัน โอ้
สองปีอะครับ เกือบสองปี เรียกว่า
แต่ยังอยู่ยังโชคดีที่ยังคงอยู่ในสภาพนักเตะอยู่ ใช่ ใช่
แล้วผม จะเล่าให้ฟังต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะครับก็อืม

อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
ทีมแล้วก็เหมาะกับการเป็นกัปตันทีมนะครับ
มัน ทุกคนอะดีใจหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนทีมไหนก็ตามผู้สื่อข่าว อืม อ่าอ่าอ่า
หรือการต้องแบบเอาเวลาช่วงหนึ่งไปแวบเข้าโรงพยาบาลด้วยซึ่งแบบมันก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
เพราะว่า แต่เราก็ เข้าใจ เพราะคือกลับมา เล่นได้อะ เนอะ
แต่แต่เราก็เข้าใจว่าเขาหายไปสองปีแล้วก็แบบมันมัน ไม่สามารถคาดคั้นหรืออะไรกับเขาได้อะคือ คือมันมันสองปีอะยังไงมันก็ต้องแบบให้เวลากับเขาอย่างเต็มที่ อืม อืม
คือเรารอ เขามาสองปีแล้วจะรอไปอีกเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือน หรือรอปีนึงอะมันก็มันก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีผลที่มันแตกต่างอะไรขนาดนั้นอืมอ่า
ได้ลงตัวจริงบ้างไม่ได้ลงบ้างทำให้มันเริ่มเกิดความขัดแย้ง
เพราะว่าคือนักเตะมันไม่ฟิตอะแต่ว่าจะให้ทำยังไงอะใช่ไหม

พร้อมที่จะไล่ล่าประตูแล้วทำให้ความคิดความขัดแย้งอะ
ทางด้านฟุตบอลมันเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ
เวลาที่เขา ถูกส่งลงสนามเขาก็มักจะทำประตูได้อยู่เสมออืม
เพื่อความแฟร์ต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็ผมขอโน้ตอีกนิดนึงครับก็คือว่า

แต่ว่าเขาขี้เกียจ อืม ขี้เกียจเขาไม่ชอบการฝึกซ้อม
เขาไม่ชอบการซ้อมคือเขาบอกว่า
ผมไม่ต้องซ้อมผมลงสนามไปเดี๋ยวผมทำให้ดูได้

ใช่เพียงแต่ว่าในมุมมองของโค้ชมันไม่ได้
มันไม่ได้มันคุณจะขี้เกียจซ้อมไม่ได้

จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องคือไม่สามารถตัดออกจากทีมได้
แม้ว่าแบบจะขี้เกียจซ้อมจะมาซ้อมสายหรืออะไรอย่างเงี้ย
มักอยู่ในข้อยกเว้นเสมอ

แต่ก็นั่นแหละครับเขาก็มีความขี้เกียจ

อุรุกวัยเนอะใช่ไหม ใช่ใช่

บรรดาพวกนักเตะอุลุกวัยยุคใหม่ใหม่ครับ
เขาก็ตกใจเขาแบบจะรีบปรีเขาไปรีบขอลายเซ็นอะ
คือผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น

ว่าลูกเขาถามว่าพ่อทำไมพ่อต้องไปขอลายเซ็นคนนี้
ซึ่งแบบ นี่มันคือโคตรพ่อโคตรแม่นักเตะ
ในยุคเก้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบมันก็
มันเป็นไอดอลของนักเตะอุลุกวัยจำนวนมากอยู่แล้ว
คราวนี้ขอเล่ากลับมาที่
วันที่ห้าพฤษภาคมปีสองพันสองนะครับ

หลังจากที่เขาเคยบาดเจ็บที่สนามเดียวกันนี้
แล้วก็ต้องพักไป ห้าร้อยยี่สิบหกวัน อ่า

แต่ว่าบทสรุปการชิงชัยในเกมสุดท้ายวันนั้นอ่า

ตั้งแต่ห้านาทีแรกสิบนาทีแรกเอง
ก็คือ เกมมันจบในตัวแล้ว

ก็ใจร้ายเหลือเกิน เพียงแต่ว่า

ถูกถอดออกจากเกมในนาทีที่เจ็ดสิบแปด

ทำไมนักเตะแบบเขาถึงถูกถอดออกจากท้ายเกมแบบนี้

ในเมื่อสถานการณ์ที่ทีมกำลังตามหลัง
ทีมต้องการประตูมากไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมถึง ถอดเขาที่เป็นกองหน้าระดับโลกออกจากเกมอืม

สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นก็คือ
สิ่งที่ไหลออกมาก็คือน้ำตาอีกแล้วครับ แต่เป็นน้ำตาคนละแบบกับวันที่ อืม
วันที่แล้วใช่ เมื่อห้าร้อยยี่สิบหกวันที่แล้วคือน้ำตาที่เสียให้กับการบาดเจ็บ
แต่วันนี้คือการถูกถอดออกจากทีม อืมนั่นก็คือ
ความปะทุระหว่างโรนัลโดกับเอ็กเตอร์คูเปก็ มาถึงฟางเส้นสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว
แล้วฤดูการนั้นก็จบไป โรนัลโดกลับไปตั้งต้นใหม่กับทีมชาติบราซิลครับ
โดยทีมชาติบาฟิลชุดนั้น ผู้จัดการทีมก็คือหลุยเฟลิเปสโกลารี
ซึ่งเขาบอกว่าเขามั่นใจในตัวของโรนันโดหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
แล้วก็จบด้วยการคว้าแชมป์โลกสมัยที่ห้าของทีมชาติบราซิล
และ โรนันโดก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของฟีฟ่า
แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นนักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดในทวนาเมนต์ด้วยเนาะ เหมือนจะเหมือน

ซึ่งในเกมสุดท้ายที่เป็นนัดชิงเขาก็ตัดทรงผมอันประหลาดอันนั้น
ให้กับทุกคนได้ตกใจกันนั่นเอง
ทรงอะไรก็ไม่รู้ทรงเตารีดนะจำได้ว่านักข่าวเขียนว่าทรงเตารีด
ตรงญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแบบกสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วเออ
ก็คือว่า ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมในฟุตบอลโลกนะครับ
การบีบให้ต้นสังกัดปล่อยเขาออกจากทีม
เหตุผลก็คือว่าทางโรนโดไม่พอใจกับบทบาท การทำงานของเอ็กเตอร์คูเบ
ที่ ดองเขาไม่เชื่อมั่นเขาแล้วก็ถอดเขาออกจากทีมใน นาทีสุดท้ายของ วันที่ต้องชิงแชมป์
มันไม่ได้เขาไม่พอใจ เขาต้องการผลักดันให้เกิดการย้ายทีมทันทีนะครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า กลยุทธ์ของโรนันโดในเวลานั้น มีทั้งใต้ดินแล้วก็บนดิน
เพื่อขอการออกจากทีม
โอ้โหเป็นไง ต้อง มั่นใจ ขนาดไหน อ่าต้อง มั่นใจ ขนาดไหน เออ ใช่ สัญญาณที่สองเริ่มแรงขึ้น อันนี้คือบนดินด้วยนะอันนี้คือบนดินด้วยนะ สัญญาณค่อนข้างแรงขึ้นเรื่อย

เขาบอกแค่เพียงว่า โรนันโดต้องอยู่กับทีมต่อไปในฤดูการที่กำลังจะมาถึง

ส่วนใต้ดินนะครับใต้ดิน
ในการเคลื่อนไหวต่าง เพื่อที่จะให้ตัวของโรนโดได้ย้ายทีมนะครับ
โดยกลมทางการ
ใต้ดินก็คือมีการแบบ
ให้ มีการเคลื่อนไหวผ่านทางสื่อหนังสือพิมพ์มีการประโคมข่าว

ก็แบบประโคมข่าวไปเลยว่าโรนโดต้องการมาที่สเปน
อะไรอย่างนี้นี่คือ แผนใต้ดิน

โหดเหลือเกิน เออแล้วก็ด่าด้วยด่าว่าแบบโรนัลโดอะ
มัวแต่หลบอยู่ข้างหลังเอเย่น ไม่กล้าที่จะมาสู้หน้าใคร เออ อืม
แต่อยู่แต่หลังเอเย่นนี่แหละให้เอเย่นคอยดำเนินการสิ่งที่ตัวเองต้องการ
มันไม่มันไม่สุภาพบุรุษเลยอะไรก็ตามแต่มันมีเยอะมากนะครับ
ซ้ำร้ายยังไม่พอทางสำนักข่าวคอริเอเร่เดล่าเซราซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในเมืองมิลานครับ
เขาก็เขียนข่าวโจมตีครับบอกว่า โรนันโด เป็นนักเตะที่ขี้ขลาด
ไม่กล้าแม้แต่จะเผชิญหน้ากับมัสซิโมโมลติ ทั้งทั้งที่ตัวเองต้องการที่จะย้ายทีม
อืม อืม คราวนี้ครับฟางเส้นสุดท้ายทุกอย่างมันพังทลายหมดเลย
เพราะว่าตอนที่คอริเอเล่เดลล่าเซร่าตีพิมพ์เรื่องนี้ครับ
ทางโมรติเขาก็ออกมา แสดงสเตจเมนต์ตัวเองแล้วว่าเขาจะยืนอยู่ข้างเอ็กเตอร์คูเป
อ่าเรียบร้อย อืม เรียบร้อย เมื่อคำตอบเป็นเช่นนี้ครับ
กับ มาเซโม มอรติพร้อมกับยื่นเรื่องขอย้ายทีมอย่างเป็นทางการ
กดดัน เฉยๆกดดันอ่า กดดัน ใช่
ทางโมนาติก็เมื่อเจออย่างนี้สุดท้ายก็ยอมปล่อย

ก็มีทีมชั้นนำของยุโรป

อ่าเราเคย พูดไปแล้ว เรื่องนี้ แล้วก็
ใช่ตกลงค่าตัวกันเรียบร้อยจบที่ สี่สิบห้า ล้านยูโร

เพราะว่ามีแฟนบอลอินเตอร์มิลานที่โกรธแค้น
เพราะว่าเขาเคยเป็นคนที่ทุกคนรัก
แล้วตอนนี้ทุก คนเกลียดแล้วอืม
ทำให้ต้องมีการจัดกำลัง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
มาเป็น คนกลางเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้าย อืม

หลังการย้ายทีมในค่ำคืนนั้นครับ

แต่เขาก็ทิ้งทีมไป

และผมไม่ต้องการที่จะลบมันออกจากบทหนึ่งบทใดของประวัติศาสตร์ที่ถูกขีดเขียนนั้น
แม้มันจะทำให้ผมใจสลายก็ตาม

นักเตะที่เป็นทั้งเทวดาแล้วก็เป็นซาตาน ของชาวอินเตอร์มิลาน

คือกลายเป็นนักเตะที่ที่อยู่กับคู่แข่งครบถ้วน อย่างสมบูรณ์อืม

แต่สุดท้ายครับเมื่อเวลามันผ่านไปครับก็ความโกรธแค้นของแฟนบอลอินเตอร์มิลานมันก็ค่อนข้าง เบาลงไปเยอะครับ

ยังโชคดีที่เขายังนึกถึงนะ
โอ้โห

ชั่วโมงอะมีชั่วโมงอะที่คุยกันอยู่เนี่ย

ก็เป็นจริงๆเรื่องเราเรื่องเขาเนี่ยเยอะกว่านั้นอะอยากจะเสริมแต่ว่าเราก็เห็นว่าแบบค่อนข้างแน่นหนาอยู่พอสมควร
ถ้าคนอย่างที่บอกอย่างที่บอยพูดคนที่เกิดยุคกลางๆแปดสิบก็จะทันเขาเก่งเก้าสิบก็น่าจะรู้จัก เรื่องราวของ นักเตะเทวดาคนนี้ได้ดีอยู่แล้ว
นักเตะที่ทำได้ดีมาก
ใน ในเสื้อสีเสื้อทีมชาติมากกว่า สโมสร เนาะจากที่เห็นจากที่เห็นดูดูแล้วจะแบบประสบความสำเร็จกับทีมชาติมากกว่า ตัว สโมสรไม่ว่า ครับอืม
ถึงแม้ว่าในช่วงที่เขาอยู่เรอัลมาดริดเขาอาจจะก็ก็กลับมาแล้วแหละกลับมาเล่นได้ได้ค่อนข้างปกติแต่ว่ามันก็ยัง เรียกว่ายังไม่ยังไม่พีคเท่าตอนอยู่ทีมชาติคือทีมชาติ อืม
แล้วก็เขาก็เริ่มเริ่มต้นที่จะเริ่มป่วยแล้วด้วยแบบน้ำหนักเริ่มแบบพุ่งขึ้นแล้วอะไรเงี้ยจนจนที่แบบไม่สามารถควบคุมน้ำหนักให้ลงมาได้แล้วอะไรเงี้ย อืม ก็เลย
ก็เลยค่อนข้างจะ drop down แล้วก็จะไป peak สุดก็ นั่นแหละ ช่วงช่วงหลังจากหายเจ็บกลับมา แล้วก็ไปเล่นกับทีมชาติอันนั้นน่าจะเป็นอันที่ peak สุดนะฟุตบอลโลกที่ ญี่ปุ่น กับทรงผมสุดยอดของเขา เขาได้บอลลงดอร์ปี นั้นปะ พี่บอย ใช่ ใช่ อืมใช่
ถ้าเขาอยู่ในอังกฤษด้วยเนี่ยจะพีคมากเลยนะเขาจะดังกว่า
นี้ไม่รู้เท่าไหร่ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ
เฉียวไปเฉียวมาครับเกือบ เกือบ เกือบอยู่เกือบอยู่เหมือนกันเพราะว่าจริง อืม อืม
ก็เข้าใกล้โรนโดได้เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็เขาเขาเลือกไม่ไปอังกฤษ
อาจจะเพราะ ด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยแล้วก็ อืม
ความเป็นนักเตะลาตินด้วยนะครับเพราะว่านักเตะลาตินเองก็
หลายคนก็ค่อนข้าง หลงแสง สีค่อนข้างเยอะ อ่าไปสเปน
ใช่ใช่ เพราะจริงนักเตะบาซิลจำนวนมากที่เราเห็นนะ
พอเขาถึงจุดพีคแล้วเขาจะลงไวมาก
สาเหตุคืออาจจะเหมารวมไปนิดนึงแต่ก็มันก็เป็นหลายคนที่เป็นอย่างนี้ก็คือ
เหมือนขี้เกียจเล่นอะ เหมือนเล่นดี จนขี้เกียจเล่น แล้วเออ เออใช่ใช่ ครับก็ เออ จะบอกกันก็ได้ ใช่ใช่ อืม
แล้วก็ยาวพอสมควรล่ะ แล้วก็ก็เหมาะควร
โรนัลโดมันต้องอย่างนี้แหละมันต้อง
เนื้อหาจัดเต็มประมาณนี้แหละ สมเกียรติเขาหน่อย นะ น่าจะ ใช่แล้ว
ประมาณนี้ของโรนโดนี้ยาวไกลเหลือเกินแล้ว เดี๋ยวจะ
ไม่ได้ถึงให้พี่บอยสปอย อี พี ที่สี่สิบเจ็ดนี่ยังไง เออ
จริงยังไม่ได้เขียนครับแต่ว่าอาจจะวนเวียนอยู่กับ
แถวนั้นนะครับอาจจะอยู่แถวกันโช
เฟรอานี่แหละ น่าจะน่าจะ อ่า ลองดูเลขสี่สิบเจ็ด
มีบอยไม่ไม่รู้มีหลุดพูดมาบ้างไหมหรือว่ายังไงแต่ว่า
อาจจะเดายากอยู่แล้วอันนี้อันนี้เดาค่อนข้างยากครับ
เพราะว่าจริงๆเป็นเรื่อง ที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่า เอออันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับทีมนะว่าทีมทีมเนี้ยมันเคยจุดตกต่ำ ในช่วง แปดสิบ แล้วค่อยๆกลับมาได้ อ่า

ในการโชว์เซอาใบ้กันเท่านี้
หลังจากพักครึ่งได้กลับมาแล้ว
ก็ เราอาจจะต้อง เราอาจจะต้อง กลับมาแล้วครับ

เรื่องโรงงานนรกของพี่บอย
ยังไงก็ติดตามเราได้เหมือนเดิมทุกวันเสาร์

ตกไปอยู่ครึ่งกลางครึ่งล่าง
ของตารางเรียบร้อยแล้ว เพื่อน

ย่ำแย่ทั้งคู่ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า

กลางฤดูการจะกลับมาได้แค่ไหน

เกมที่สามดันเจอกันเองด้วยนะ อ่าสาม

ไปกันใหญ่ครับ มานั่งต้องมานั่ง

แล้วผมก็งงกับตารางแข่งขันมากเลย

ตารางแข่งขันที่แบบ

ไม่เข้าใจการจัดตารางอย่างนี้เท่าไหร่เหมือนกัน

อันนี้อันนี้ขอขอขอแทรกนิดนึงก็คือว่า

คือเมื่อวัน

ตอนห้าทุ่มครึ่งเวลาบ้านเราอะครับ

ทุ่มครึ่งบ้านเรามันเท่ากับ

เออหกโมงเย็นของวันของวันทำงานด้วยนะ

เออ แต่ เออแปลก ว่ะ

เขาต้องการอัด ตาราง

สำหรับ เผื่อฟุตบอลโลกเพราะมันมี มันมีบอลโลก

แต่ก็แปลกอยู่ดี เตะวันธรรมดา มันก็เลย

เขาจะต้องเตะหลังสองทุ่ม

คือมันถามว่าดึกมันก็ดึกแหละแต่ว่ามันเป็นเวลาดึกที่เรายังดูได้

เราก็ โอเคเรายังไม่อยากนอนห้าทุ่มครึ่งเรายังดูบอลได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็
มันก็เป็นเรื่องสนุกของเราที่แบบเราได้ดูบอลตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ถึงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นความสุขของเราอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน

นั่นแหละมันเลยมันเลยทำให้ หลายๆอย่างก็เริ่มรันช้าเหมือนกันเพราะว่า เราดูบอล เยอะจนไม่ได้ ทำงาน อืม

ใช่ใช่แล้วก็อีกอย่างคืออันนี้อันนี้เรื่องเล่าเรื่องส่วนตัวก็คือว่าผมก็เพิ่งไป เอ่อไป ไปหาหมอมาเหมือนกันก็

ใช่ไปกายภาพมา
ก็เลยทำให้ ตารางของเรามันค่อนข้างที่จะเพี้ยนไปจากเดิมค่อนข้างเยอะ นะครับ
แต่แค่ว่า ของตัวผมเองมันจะต้องไปอัดตารางบางอย่างให้มันกระชั้นขึ้น
อันนี้ก็เป็นการอัดออนไลน์นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวน เล็กๆ น้อยๆเลยเสียงแมว
น่าจะไม่ ไม่ติดรอบนี้อีกยังรอดอยู่เหมือนเดิม
แต่ก็กักตัวตามเพื่อความสบายใจของหลายส่วนนะครับ
อี พี นี้ก็ เลยกลับมาอัดกันที่สตูดิโอ อ่า กลับมาอัดกันออนไลน์นะครับ เดี๋ยวคิดว่าวีคหน้าก็น่าจะได้กลับไปอัดสตูดิโอแล้ว นะครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะที่เมื่อกี้บอกไปแล้ววันเสาร์บ่ายสองฟุตบอลมาแล้ว
จะมีรายการอื่นๆเตรียมมาเสริมให้ทุกคน ได้ฟังมากขึ้น
มีหินด้วยว่าผมไปทำอีกหนึ่งรายการเกี่ยวกับ ทำนายทายทักผลฟุตบอลเล่นๆเดี๋ยว ใกล้ๆนี้อาจ จะมีออกมาให้ให้ให้ได้ฟังกันนะครับ อืม
ก็สำหรับรายการเราวันนี้น่าจะประมาณนี้นะพี่บอยชั่วโมงกว่าแล้ว
จากเวลาที่อัดเนาะก็ยังไง
ต้องให้พี่บอยไปทำไปไปเข้าโรงงานนรกก่อน
ออกมานะครับโอเคยังไง
วันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ